ของเจ้าเสือโครงกันหน่อย
ไม่ใช่เสือนะเป็นน้องแมว

ธาตุแมวบอกว่ารักมาก

ที่น่ารักเนี่ยเพราะลักษณะเขาน่ารักด้วยแหละ
เป็นแมวตัวอ้วนแล้วก็ซุกสนขี้เล่น

คือแมวเป็นโรคหัวใจได้ด้วยนะในหลายสายพันธุ

หมอบอกว่าคืออาการก็น่าเป็นห่วงแหละ

แต่อยากให้คุณผู้ชมได้เห็นความน่ารักของเจ้าเสือโครงกันหน่อยนะคะ

พี่ส้มฉี่เฉยๆแต่ไม่อึ แต่ไม่อึเลย นี่แหละค่ะใครเป็นทาสแมวยกมือขึ้นค่ะ
น่ารักมากเจ้าเสือโครงนะคะ
ตัวเขาอ้วนนะคะตอนนี้เป็นแมวซุปตาไปแล้วคุณผู้ชม
ในเพจทูลหัวของบ่าวคนไปติดตามกันเยอะเลยนะคะ
หน้าตามันบ้องแบ๊วอะค่ะ
แล้วก็มีสายน้ำเกลือเพราะว่าป่วยเป็นโรคหัวใจอย่างที่บอกนะคะ
มีแมวอีกสองตัวมาคอยเล่นมาคอยให้กำลังใจ

นี่คือเป็นภาพในโรงพยาบาลสัตว์ย่านพระรามเก้านะคะ
มีการบอกว่าเจ้าเสือโครงไม่กินอาหาร
เจ้าของก็พาไปหาสัตวแพทย์
ปรากฏว่าเจ้าเสือโครงเป็นไข้สูงเลย
พอเอ็กซาเรย์ก็รู้ว่าปอดติดเชื้อ
สัตวแพทย์ก็เลยเจาะเลือดเอาไปตรวจ
รู้ว่าเจ้าเสือโครงเป็นโรคหัวใจ

เพราะคุณหมอบอกว่าไม่มีทางรักษาค่ะ
เจ้าของเสียใจมากคุณนัทประสบสินนะคะ
แล้วก็เหล่าแฟนคลับที่เป็นธาตุแมวก็เสียใจค่ะ
พอมีการโพสต์เรื่องนี้มีการแชร์เรื่องนี้ก็ได้กำลังใจเยอะเลย
หลายคนก็ไปให้กำลังใจว่าขอให้หายเร็ว
เรื่องราวเลวร้ายไปด้วยกัน
อยากจะให้เจ้าเสือโครงกลับมาแข็งแรงนะคะ
ข้อมูลทางการแพทย์เขาบอกแบบนี้คุณผู้ชมครับ
โรคหัวใจในแมวเป็นกรรมพันธุ์
จะเจอสายพันธุ์ต่างประเทศค่ะ
เจ้าของไม่มีทางรู้ได้เลยนะคะว่าแมวของตัวเองเป็นโรคหัวใจหรือเปล่า
จนกว่าจะตรวจอย่างละเอียด
แต่ส่วนมากพอมาเจอมารู้ก็คือแมวตายไปแล้วนะคะ
อายุประมาณสี่ปีลักษณะอ้วนอย่างที่เห็นเนี่ยค่ะ
น่ารักเชียวหน้ากลมมากคือมีสีขาวสีน้ำตาลสีเทา
น้ำหนักประมาณเจ็ดกิโลกรัมกินเก่งนอนเก่งขี้เล่นด้วยนะคะ
เจ้าเสือโครงเนี่ยดังเพราะว่าเคยเข้าฉากแสดงละครของสถานีโทรทัศน์ย่านสนามเป้านะคะ
กลุ่มคนรักแมวก็เลยขอเป็นธาตุเจ้าเสือโครงไปด้วยขอเป็นธาตุแมวนะคะ
เนี่ยค่ะแล้วก็เจ้าเสือโครงมีเมียเขาบอกมีเมีย
เป็นแมวสายพันธุ์เดียวกันชื่อเจ้าเสือสมิงแล้วก็มีลูกกันสี่ตัวด้วยกัน
เจ้าเสือโครงเคยช่วยเหลือแมวจรจัดด้วยการเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับสินค้าต่างค่ะ
คุณนัทที่เป็นเจ้าของก็มีการจัดกิจกรรมการกุศลอย่างต่อเนื่องเลยนะคะ
เวลาจัดกิจกรรมตามสถานที่ต่างเนี่ยเพื่อเป็นการระดมทุนช่วยเหลือแมวที่ถูกทอดทิ้งทุกครั้งเจ้าเสือโคร่งไปด้วยทุกครั้ง
เจ้าเสือโครงก็จะทำหน้าที่แบบนี้ค่ะไปนั่งอยู่ที่กล่องรับเงินบริจาคแล้วก็ด้วยความน่ารักอะนะ
เวลาใครเดินผ่านก็ต้องไปเล่นไปขอถ่ายรูปแล้วก็บริจาคไปด้วย
ตอนนี้เจ้าเสือโครงรักษาอาการป่วยอยู่ที่โรงพยาบาลสัตว์สี่วันแล้วนะคะ
เดี๋ยววันศุกร์นี้เนี่ยเจ้าของพร้อมด้วยสัตวแพทย์จะให้ข้อมูลความคืบหน้าเกี่ยวกับอาการของเจ้าเสือโคร่งเพิ่มเติมกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราค่ะ